พิธีย่ำน้ำค้างในงานบวชของคนไทยเชื้อสายมอนจะจัดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่จะบวช
เป็นการบอกกล่าวให้คนในหมู่บ้านรู้ว่านาคเตรียมตัวจะอุปสมบทเป็นพระ
อีกทั้งคนโบราณยังเชื่อว่าเป็นการให้นาคได้มีโอกาสปลงกรรมฐาน เฉกเช่นเดียวกับพระสงฆ์
เวลาเดินบินทบาทที่จะไม่สวมรองเท้า ขบวนแห่ก็จะเดินกันไปช้าช้า
มีการรำประกอบการตีกลองยาวเป็นระยะทางใกล้ๆแล้วจึงเดินกลับบ้านเพื่อให้นาคได้เตรียมตัวสำหรับการทำพิธีอุปสมบท
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน